มีคุณแม่ชาวนนทบุรีมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
จับลูกชายฉันทีจับทำไมลูกคลั่ง
เวลามันคลั่งมันจำหน้าแม่ไม่ได้
ไอ้แม่ตัวปลอมมันจะเอาปืนยิงแม่
ดังนั้นปฏิบัติการตำรวจต้องไปจับกลุ่มก่อนครับ

ตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศ

ทำไมมันดูน่า รักจัง จู่โจม จู่โจมจับกลุ่มเดินเข้าไปเห็นไหมทำไมเดินนิ่งๆล่ะคะ เดินก็
ต้องครบเซ็ตเครื่อง แน่นขนาดนี้ โล่ โอ้ นี่
อุปกรณ์เสื้อเกราะ กันกระสุน
คือครบหมดเลย ต้องครบฮะ

ไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ย
ตกลงแล้วเขาจะใช้อาวุธปืนหรือไม่
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นการบุกบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง

บุกจับใครนี่เดินตั้งนานยังหาไม่เจอเลย
บุกจับชนะทิพย์อายุสามสิบห้าปีทำไมต้องจับล่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยชุดเครื่องแน่นเพราะในบ้านหลังนี้
มีปืนเป็นสิบสิบกระบอก นี่มันคลังอาวุธเลยนะ โอ้โห
เรื่องของเรื่องเหตุการณ์นี้มีคุณป้าท่านหนึ่ง
ก็เป็นแม่ของชนะทิพย์เดินทางมาที่โรงพัก รัตนาธิเบศ
มาแจ้งความบอกช่วยไปจับลูกชายที
เวลามันบ้าเวลามันคลั่งเนี่ยมันจำหน้าแม่ไม่ได้
แต่ตำรวจจะบุกเข้าไปเนี่ยแม่เตือนเอาไว้นะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีปืนสิบกระบอกเลย
ไม่รู้ว่าลูกจะคว้าปืนกระบอกไหนมาใช้กับเจ้าหน้าที่
ตำรวจเขาก็เลยมาแน่นแบบนี้ฮะสุดท้ายแล้วเจอไหม
เจอตัวชนะทิพย์ฮะเจอตัวชนะทิพย์ก็เลยพาชนะทิพย์
ไปที่โรงพักไปสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ตกตะลึง
ตกตะลึงสะพรึงเพราะว่าปืนเออเป็นไปตามที่แม่พูดจริง

ชนะทิพย์มีอาการป่วยจิตเวท
จิตเวทบางครั้งบางครามองหน้าแม่
ใครอะแล้วเข้ามาอยู่บ้านเราทำไม เอาเฮ้ยนี่แม่มึงไง ชนาทิพย์จำแม่ไม่ได้ ค่ะ เอ้า
ป่วยจิตเวชมีการป่วยจิตเวชแต่เนื่องจากชนาทิพย์มีอาวุธปืน
ดังนั้นตัวคุณแม่เองก็เลยไม่รู้ว่าวันดีคืนร้าย
วันไหนชนะทิพย์จะเอาปืนยิงแม่เพราะเข้าใจว่าเป็นตัวปลอม
มาที่บ้านหลังนี้สุดท้ายแล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำนะครับ
แต่ชนะทิพย์ตอนที่คุมตัวมาสอบประคำถามอะไรตอบได้หมด
พูดจาเหมือนปกติเลยนะครับจึงไม่มีการใช้ความรุนแรง
ในการเปิดปฏิบัติการจับกลุ่มควบคุมตัว
เรื่องป่วยไว้ก่อนนะทำไมมีปืนเยอะพ่อเป็นทหาร

จริงปืนของสามีหรือปืนของพ่อชนะทิพย์มันส่วนหนึ่ง
ชนะทิพย์เขาชอบเล่นปืนเขาสะสมปืน
ซื้อปืนเก็บไว้เนี่ยค่อนข้างมากนะฮะ

ผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยเดี๋ยวนะมีสิทธิ์ซื้อปืนด้วยเหรอคะหรือว่าคนที่ขาย

เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายมีใบ

ใช่มีใบขอมีใบซื้อมีใบครอบครอง
ครบถ้วนเลยตำรวจก็เลยบอกเอาไม่เป็นไร
ปืนทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการอีกที

ชนะทิพย์ไปโรงพยาบาลไปรักษาตัว

จะได้มีการควบคุมดำเนินคดีต่อไป
เพราะดีแล้วงานนี้ไม่มีเหตุรุนแรงใดครับ
คือเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าขาดยานะคะแล้วก็น่ากลัวซ้ำซ้อนไปอีก
ผู้ป่วยจิตเวทที่มีปืนอยู่ในครอบครอง